มาที่ข่าวที่ทำให้ใจฟูยิ่งกว่าขนมถ้วยฟูเจ็ดสีไปเลยจ้
สำหรับคุณตรีชัยนรงค์เพราะว่าอะไร
คิวงานเนี่ยเริ่มกลับมาแล้วนะคะหลังจากที่ติดเจ้าโควิดคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยคิวงานแน่นเอียดเลย
แต่ว่าแม่จ๊ะแม่จ๋าจองกันเข้ามาอีกได้นะจ๊ะยังมีพื้นที่ให้เสมอ
หนุ่มตีค่ะบอกกับบันเทิงไทยรัฐว่าพี่ครับหลังจากที่ไม่ได้จับไมค์เนี่ยมาสามปี
จนลืมเนื้อเพลงไปหมดแล้วแต่พอล่าสุดเนี่ย
เห็นคิวงานก็ทำเอาเริ่มมีกำลังใจขึ้นมาเลยค่ะเริ่มกลับมาเคาะสนิมนะ
เรื่องการเต้นการโชว์การร้องเพลงเพราะว่าอยากมอบความสุขให้กับแฟนเพลงอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ก่อนที่เจ้าตัวจะทิ้งท้ายแบบออดอ้อนผ่านบันเทิงไทยรัฐนะ
ไปถึงผู้ว่าจ้างทั้งหลายว่ายังมีคิวงานว่างนะคะรับได้อีกเยอะเลย
พ่อจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๊ะแม่จ๋านะคะผมเนี่ยพร้อมนะละคันไม้คันมือ
อยากจะร้องเพลงอยากแสดงอีกรอบเต็มที่แล้วจ้า
ใจชื้นใจฟูใจชื้นใจฟูเพราะว่าสองปีน้องก็ตุ้มต่อมเนาะ
มีเข้ามาแล้วก็บางทีก็ยกเลิกไปเราก็แงว แงก
ยังพอมีวันว่างนะครับก็รับสมัครเจ้าภาพนะครับผู้ใหญ่ใจดีท่านไหนนะครับ
อยากให้ตีไปวิ่งเล่นบนเวทีก็อยากให้ตีไปสร้างความรำคาญก็จ้างได้นะครับ
ส่วนเบอร์ก็หน้าเพจตรีชัยณรงค์เลยนะครับผมยังไงก็ฝากตรีชัยณรงค์ด้วยนะครับ
หนวดหลิมมหาเสน่ห์สุดยอดไปเลยคุณผู้ชมค่ะ
วันนั้นมาบันเทิงไทยรัฐนะที่สำคัญน้องเป็นแบบว่ากันกันเองมากเลย
พูดคุยกันแล้วแบบพี่ครับอะไรอย่างนี้แล้วก็น่ารักมากเลยรอติดตามผลงานแล้วกันนะคะ
ใช่ค่ะดังแล้วแต่ก็ยังเข้าถึงได้อยู่คุณผู้ชมค่ะ